อีกเรื่องหนึ่งนะคะก็ช่วงปีใหม่เหมือนกันคุณผู้ชมค่ะ
ก็เป็นช่วงเวลาที่คนที่อยู่ที่บ้าน
คนที่อยู่อีกที่หนึ่งก็รอการกลับมา
ของลูกหลานที่จะกลับมาเยี่ยมเนี่ยนะคะ
ลูกสาวคนหนึ่งก็ไปทำงานต่างจังหวัด

ก็ทีแรกตั้งใจว่าจะไม่กลับปีใหม่นะคะ
แต่บังเอิญว่ารุ่นพี่ที่ทำงานด้วยกันเนี่ยเขาไปทางนั้นพอดี
ก็เลยขอติดรถติดรถไปด้วยจะไปหาพ่อแม่

เป็นการไปหาแบบเซอร์ไพรส์ค่ะ
ตอนนี้ผมอยู่บ้านไผ่ใหญ่ อยู่คลองจระเข้
คือก็ให้พี่ที่พาไปด้วยเนี่ยนะคะ

โทรหาคนในบ้านแล้วบอกว่ามีของมาส่ง

พัสดุปรายศนีย์นะคะ
มีของมาส่งแม่ก็ออกมาจะมารับของ
แต่สิ่งที่แม่ได้รับก็คือ

กระโดดกอดแบบนี้หายเหนื่อยเป็นปริดทิ้งเลยนี่ค่ะ
นี่เป็นโมเมนต์ประทับใจนะ
คนในโลกออนไลน์พอเห็นคลิปนี้เนี่ยโอ้ยกดไลค์กดแชร์

คุณกอล์ฟค่ะก็คือน้องที่กระโดดแม่นั่นแหละ
เธอบอกว่าเธออยู่ที่อำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ

ส่วนน้องเนี่ยก็ทำงานอยู่ที่สมุทรสาคร
ทำได้แปดเดือนก็กะว่ายังไม่กลับบ้านดีกว่า
แต่พอดีพี่ที่ทำงานเขากลับบ้านที่นครสวรรค์พอดี

พี่เนี่ยขับมาส่งที่อุตรดิษฐ์แล้วเธอก็ขอเซอร์ไพรส์พ่อแม่
วางแผนให้พี่ที่ทำงานแกล้งเป็นคนส่งของ
แม่เนี่ยกำลังทำงานอยู่ทำงานก่อสร้าง
พอเห็นหน้าก็อย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
กลายเป็นภาพประทับใจที่เราเห็นในคลิปค่ะ
นี่เป็นของที่รอมานานแล้วนะคะ